คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่นครพนมนะฮะ
ชายวัยสี่สิบเก้าปีอาชีพขับเรือโดยสารข้ามฝากไทยลาว
ก็ขับเรือเป็นประจำข้ามแม่น้ำโขง
แต่ทีนี้ครับถึงช่วงเวลาที่ไม่ต้องขับรับส่งผู้โดยสารแล้ว

ดื่มเสร็จเมาฮะ
มันกึ่มอยากจะขับไปดูบรรยากาศ
โดยรอบไปสูดอากาศกลางแม่น้ำโขง

เยื้องร้านอาหารครัวหนุ่ยริมโขงเขตเทศบาลตำบลธาตุพนม

ญาติก็เรียกเฮ้ยกลับเข้าฝั่งได้แล้วจะขับไปทำไม
สุดท้ายมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณ

เพราะกลางน้ำจะเห็นว่าโอ้โหเรือมันเหมือนหมุน
เพราะว่าถูกกระแสน้ำพัดนะครับ
แล้วพอเข้าฝั่งมาได้

ที่ทำให้ผู้ชายคนขับเรือคนนี้ที่เมา

หายไปตกน้ำตกท่าไป
ให้คุณผู้ชมดูจังหวะของเรือที่อยู่กลางแม่น้ำโขงกันก่อนนะฮะ
จักมันแหละ เอา ลูกเจ้าพ่อใหญ่ตองเอ้ยเขาเอาเรือจอดเทียบท่าบ่ได้เด้อ คนขับอยู่กลางโขงแล้วจักสิไปไส ขับอยู่กลางโขง
อ้าวอ้าวอ้าวอ้าว หมุนติ้วๆอยู่บัดนี้ เลือกคือหมุน

ทำไมขับออกไปแบบนั้นแล้วสักพักเรือหมุน

เหมือนกับปล่อยให้แบบมันไปตามกระแสน้ำ

ใช่นะฮะแล้วคนที่ถ่ายเนี่ยเป็นอาของผู้ชายคนที่ขับเรืออยู่ตรงนั้นนะ
อาก็คือนางนุษดาคำกองนะก็ถ่ายไปแล้วก็อ้าวอ้าว
ทำไมไปอยู่ตรงนั้นอ้าวกลับเข้ามาบนฝั่งกลับเข้ามาฝั่ง
สุดท้ายคุณผู้ชมฮะผู้ชายคนนี้ขับเรือเข้ามาจอดริมฝั่ง
ปรากฏว่าพอจอดริมฝั่งปุ๊บนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ที่ใส่เสื้อสีเหลืองฟุบหลับคาพวงมาลัย
นี่ตอนฟุบหลับนะ ทางญาติก็พยายามเรียกแล้วทำไมไปหลับอยู่ในนั้น
สักพักหนึ่งเขาลุกขึ้นมาลักษณะไปยืนตรงกาบเรือ
แล้วคุณผู้ชมเหตุการณ์ประทึกเกิดขึ้นครับ
เมามันหลับ สี่แก้ว ไป

เมาตั้งแต่หมดคืนไม่ได้หลับได้นอน

โอ้โหคุณผู้ชมสุดท้ายตกน้ำตกท่าไปอะ
ไม่คิดนะว่าการหยิบมือถือมาถ่ายนี่
เห็นภาพวินาทีนี้เป็นวินาทีชีวิตนะคุณ

บอกเฮ้ยเองเองเมาแล้วเป็นแบบนี้นะ

ครับสุดท้ายนะผู้ชายคนนี้จมน้ำและหายไป

พลธรัฐอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ

ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปนี้ไว้ได้นำคลิป
แล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสพธาตุพนมนะครับ
เจ้าหน้าที่สถานีเรือนรขอธาตุพนมนะฮะ

ตำรวจน้ำแล้วก็ชุดประดาน้ำสมาคม
กู้ภัยสว่างนาวาธาตุพนมออกค้นหาทันที
มีการชี้จุดเกิดเหตุที่หลานชายพลัดตกลงไปในน้ำโขง
มันห่างจากฝั่งแค่ประมาณสักห้าเมตรเองคุณ
ทีมนักประดาน้ำนำเรือลงพื้นที่ค้นหาทางน้ำ
รวมถึงนำทีมประดาน้ำค้นหาในรัศมีกว่า สามสิบ เมตรห่างจากฝั่ง
แต่ก็มีอุปสรรคคุณค้นหาเมื่อคืนทำไมฮะ
มืด ระดับน้ำโขงลึกไหม ลึกครับ และใต้น้ำมันไหลเชี่ยวมากนะฮะ ยากต่อการค้นหาก็ต้องยุติการค้นหา ใช่ ลึกสิ เชี่ยวแรง
เพื่อวางแผนในการค้นหาต่อนี่ขณะถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยจุดทูบจุดเทียนแล้วนะ
ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้เจอหน่อยนะครับ
ทีนี้ผู้เป็นอาซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปก็คือนางนุดดาคือยืนยันว่านี่น่าจะเป็นการพัดตกจริง
สิ่งสำคัญคือหลานเมาไม่ใช่การคิดสั้นนะครับหลานน่าจะเมาขาดสติเพราะก่อนหน้านั้นดื่มไปเยอะ
โอ้ย ค่ะ ข้ามวันข้ามคืนไม่ได้นอน ไปฟุบหลับตรงพวงมาลัยเรือ
แต่ทีนี้ก็ยังขอให้เกิดปฏิหารให้หลานรอดชีวิต

คือเหมือนกับเขาก้มลงไม่รู้จะอาเจียนหรืออะไร
เหมือนกับจับกาบเรือแล้วหน้าทิ่มลงไปในน้ำเลยค่ะ
นี่ฮะฟังเสียงอาหน่อยครับ
ก็ไปลอยอยู่กลางน้ำแล้วก็จะเอาเรือมาจอดตรงนี้
ทีนี้แกก็คิดว่าแกจะจับเรือเรืออีกลำนึง
เพื่อจะผูกเชือกเรือนะฮะทีนี้สงสัยจะพลาด
เราก็วิ่งลงไปพอดีเห็นเขาตก
ตกแล้วได้ยินเสียงสงสัยหัวเขาจะฟาดกับขอบเรือ
ดังปึ้ง แล้วทีนี้เราก็ลงไปส่องดู
ก็ไม่เห็นเขาโผล่เลยเมาครับเมามากเลยครับเมา
ขับไปไปคนเดียวเนอะคนเดียวดูแล้วน่าจะพัดตกเนอะ
ไม่น่าตั้งใจกระโดดไม่ตั้งใจฮะตกตกตกเองแน่นอนฮะ
เป็นอุบัติเหตุไม่ได้การเป็นการตั้งใจโดดเพราะว่าเขาเป็นคนไม่เครียด
เขาไม่ได้มีเรื่องอะไรที่จะต้องไปดูดน้ำ

คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ล่าสุดเช้าวันนี้ทีมค้นหาเตรียมวางแผนค้นหากันต่อเนื่องนะครับ
หลังจากเมื่อคืนค้นหากันจนถึงเที่ยงคืน
ก็ต้องยุติเพราะอุปสรรคเรื่องของความมืดและกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวนะครับ
ผู้เป็นอาคุณเฝ้ารอปฏิบัติการ
การค้นหาอยู่ริมฝั่งโขงตั้งแต่เมื่อคืนนี้
จนถึงเช้านี้ยังยืนยันว่านี่เป็นอุบัติเหตุ
ที่ขับเรือบริการประชาชนนักท่องเที่ยวไทยลาวมานานเกือบสิบวัน
ในช่วงงานเทศกาลนามัศกาลองค์พระธาตุพนม
คุณผู้ชมฮะคือขับเรือก็เหนื่อยนะ
เพราะว่าขับไปมาแบบนี้ในช่วงเทศกาลคนเยอะ
ข้ามฝั่งไปมาแต่ทีนี้สิ่งสำคัญคือ
ดื่มเหล้าเมายาทำให้เมาหนักพลัดตกเรือฮะ
ขณะที่นำเรือเข้าจอดฝั่งเมื่อคืนนี้
เชื่อว่ากระแสน้ำโขงพัดแรงทำให้ร่างอาจจะถูกพัดไปไกลนะฮะ
รวมกับอาการอ่อนล้าและเมาจึงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ตอนนี้นะหวังอย่างเดียวคือหวังปฏิหารว่าจะเจอ
คุณผู้ชมฮะขนาดตกริมฝั่งนะ
ก็คิดดูสิห่างฝั่งห้าถึงสิบเมตรเองค่ะ
แล้วตอนนี้ขยายกำลังรัศมีไปถึงสามสิบเมตรแล้วยังหาไม่เจอ
ใช่แล้วดูแม่น้ำโขงตรงนี้สิกว้างสุดลูกหูลูกตาเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องรอนะ
ดูภารกิจนี้ว่าสุดท้ายแล้วจะเจอหรือเปล่านะคะ